คุณผู้ชมครับถึงแม้เราได้เลือกตั้งกันไปแล้วสักระยะหนึ่ง
รัฐบาลใหม่ก็ยังไม่สามารถที่จะจัดตั้งได้ในขณะนี้
และดูเหมือนว่าเส้นทางการขึ้นไปสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
คนที่สามสิบของนายพิธาลิ้มเจริญรัฐไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ
แถมยังมีหลุมพรางแล้วกับดักขวากหนามขวางอยู่อีกมากมายแล้วก็ต้องรอให้ฝ่าฟันไปได้
โดยเฉพาะกับดักที่ว่าการถือครองหุ้นสื่อของนายพิธาถึงแม้สื่อนั้นจะถูกปิดไปแล้ว
แต่ณวันนี้ดูเหมือนว่าถูกมีการปลุกกลับขึ้นมาอีกครั้งเพราะถือว่าเป็นอุปสรรคชิ้นสำคัญ
เป็นกลไกทางการเมืองที่กำลังนำมาใช้อยู่ในขณะนี้แล้วประเด็นนี้จะเป็นอย่างไร

รีบไปเป็นนายกไวๆหน่อย เดี๋ยวถ้ามันทำอะไรพวกยายนี่ ได้ครับได้ครับ
ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบณที่ว่าการพักเพื่อไทย
พร้อมกับคำพูดชัดว่าไม่ต้องกลัวป้าและพวกพร้อมจะเป็นกำแพงให้
แม้จะเป็นเสียงเล็กของประชาชนคนหนึ่ง
แต่ก็เป็นหนึ่งใน ยี่สิบห้า ล้านเสียงที่ประกาศจะเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็ก
ให้กับว่าที่นายกคนใหม่ที่เข้าตามตรอกออกตามประตู
เพื่อบริหารประเทศตามเจตจำนงของประชาชน
ที่ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในการกำหนดอนาคตของตัวเอง
แต่ดูเหมือนทางขึ้นสู่อำนาจของฝ่ายประชาธิปไตยโดยเฉพาะกับทีมพิธา
นอกจากไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแล้ว
แต่กลับเต็มไปด้วยขวากหนามกับดักและหลุมพรางตลอดเส้นทาง
หนึ่งในกับดักก็คือการถือครองหุ้นสื่อ
ด้วยความคาดไม่ถึงหรืออ่อนเชิงทางการเมือง
จนทำให้มองข้ามเรื่องสำคัญเหล่านี้ไป
มีนาคมสองพันห้ามร้อยห้าสิบ สำนักงานประหลัดสำนักนายกรัฐมนตรี
ได้บอกเลิกสัญญากับบริษัทไอทีวีจำกัดมหาชน
ส่งผลให้ไอทีวีต้องยุติการออกอากาศ
นับตั้งแต่นั้นมาพูดง่ายตามภาษาชาวบ้านก็คือ
ไอทีวีถูกปิดกิจการยกเลิกใบอนุญาต
ไอทีวีจะฟ้องร้องกันอยู่กับสำนักงานประหลัดสำนักนายกรัฐมนตรี
แต่ทุกคนในประเทศก็ต่างรู้กันดีอยู่แล้วว่า
ไอทีวีถูกปิดไปแล้วไม่มีการออกอากาศ
พนักงานทุกชีวิตก็ต่างแยกย้ายไปหางานใหม่
เหลือเพียงแค่ชื่อและเรื่องเล่า
แต่วันนี้ไอทีวีถูกปลูกขึ้นมาอีกครั้ง
ซึ่งนายพิธามองว่าเป็นเหยื่อล่อและกับดักทางการเมือง
หวังสกัดกั้นไม่ให้เขาก้าวขึ้นสู่เก้าอี้นายกรัฐมนตรี
ทั้งที่ประชาชนก็เลือกมามากกว่าสิบสี่ล้านเสียง
ชีพ ไอ ที วี ขึ้นมานะครับ ก็ได้ยินมีหลายท่านได้แจ้ง

ถ้าในอนาคตมีความพยายามที่จะฟื้นฟู ไอ ที วี ขึ้นมาจริง
ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลทางธุรกิจของเขา
หรือไม่ว่าจะเป็นเหตุผลทางการเมืองก็แล้วแต่
เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็เลยตัดสินใจ
โอนหุ้นให้กับทายาทไม่ใช่การขาย
คำถามก็คือบังเอิญเกินไปหรือไม่
คดีความสิบกว่าปีจะตัดสินในช่วงที่มีการร้องเรียน
ในประเด็นหุ้นสื่อของนายพิธาพอดิบพอดี
คำตอบอาจเป็นไปได้ทั้งสองทาง
ในทางตรงกันข้ามเครื่องจักรกลเดิมแห่งอำนาจ
มันกำลังทำงานอย่างเต็มที่ไม่เคยหยุดนิ่ง
ตราบใดที่ยังเห็นช่องว่างและจุดอ่อนของอีกฝ่าย
ที่บางครั้งอาจจะคาดไม่ถึง
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน